แต่เรื่องต่อไปดราม่าแน่นอนคุณผู้ชม หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งค่ะ ครับ
เขาขึ้นรถไฟนะแล้วเขาก็ไปนั่งอยู่ในที่ที่เขาจัดไว้สำหรับพระพิสุสงฆ
เป็นที่สำรองสำหรับพระพิสุขสงฆ์แน่นอนเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเดินมาตักเตือน
บอกว่าคุณมานั่งตรงนี้ไม่ได้ให้ย้ายไปนั่งที่อื่นเพราะว่าที่อื่นเนี่ยว่างอีกเยอะเลย
แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมโวยวายลุกขึ้นมาต่อว่าหาว่าเจ้าหน้าที่มากลั่นแกล้งเขาด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยังไงไปดูคลิปคลิปนี้กันค่ะ
ที่มันเยอะแยะนะคุณพี่นะ
ว่าอะไรผู้หญิงคนนี้ก็รู้นี่
ว่าที่ที่เขานั่งอยู่เป็นที่นั่งสำหรับจัดไว้สำรองให้พระพิสุสงฆ์ถูกไหมคะ

แต่ก็ยังไม่ยอมลุกกลับไปนั่งที่นั่งของตัวเอง
คือที่นั่งของเขาเขาซื้อตัวมาก็คือที่นั่งชั้นสามตามตัวนะ
แต่ซื้อมาแล้วไม่ยอมไปนั่งที่ตัวเอง
มานั่งตรงนี้อยากจะนั่งตรงนี้จะทำไม
เจ้าหน้าที่มาเตือนก็ไม่ยอมไปบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกดูสิวันนี้วันอาทิตย์
ที่นั่งว่างเยอะไปนั่งที่อื่นเถอะ
เขาบอกจะนั่งตรงนี้ทำไมไม่ละอายใจเหรอเขาบอกอย่างนี้
ไม่ละอายใจเหรอบอกเจ้าหน้าที่
ใช่เขาบอกเจ้าหน้าที่แต่ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะเลย
บอกว่าพี่น่ะไม่ละอายใจเหรอนั่นน่ะสิมานั่งตรงนี้ได้ยังไงเออ
เนี่ยมันที่นั่งสำรองสำหรับพระแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ฟัง
สนใจอะไรทั้งนั้นอย่างที่บอกค่ะชาวเน็ตก็เข้ามาดูคลิป
แล้วก็ตำหนิในพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่
สำหรับพระพิสุอย่างที่บอกไปเขาจะอนุโลมให้ประชาชนนั่งได้
ถ้าเกิดว่าที่มันเต็มนึกออกไหมแล้วถ้าเกิดว่าพระขึ้นมา
ก็ต้องลุกให้พระนั่งอยู่ดีนะคะนั่นแหละคือปกติแล้วทางเจ้าหน้าที่
เขาก็จะต้องมาดูแลความเรียบร้อยแบบนี้เขาก็มาแจ้งเตือนแหละ
บอกว่าให้ย้ายไม่สนใจไม่ฟังจะนั่งทำไม
เห็นเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะ เป็นประจำ ใช่ ใช่ อืม มาบ่อยมา บ่อย
ใช้เนี่ยบริการรถไฟเนี่ยเป็นประจำ แล้วก็ชอบนั่งเก้าอี้พิเศษตรงนี้
เห็นเขาว่าไม่ใช่ครั้งแรก ทำเก้าอี้พิเศษให้เขาไหม
ก็จะได้ไม่เป็นปัญหานะ ค่ะ